ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนซอยเสือใหญ่นะครับ

อยู่ในโครงการฟื้นฟูและพัฒนาหญิงตั้งครรภ์นะครับ
ในชุมชนก็จะเป็นชุมชนที่ดูแลกันเองนะครับ
ชุมชนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ผมว่าก็น่าสนใจ
ถ้าเราอยากจะมาช่วยเหลือหรือว่าฟื้นฟูหรือว่าพัฒนาอะไรสักอย่าง
พอรู้ว่าเป็นคุณแม่ที่มีเด็กอ่อนเนี่ย

ด้วยความที่ตอนนี้ผมผันตัวมาเป็นเชฟ
ก็อยากจะมาแนะนำเรื่องโภชนาการเรื่องเรื่องอาหาร

ก็พอเราอยู่ในกันเยอะๆเนี่ยอยู่ในชุมชน
ก็จะไม่ค่อยมีใครได้เข้ามาให้ความรู้
เรื่องการกินพอสมควร
จริงแล้วคนที่มีมีน้องนะครับ

ปีเนี่ยเขามีชื่อเสียงเรื่องการ ให้น้ำนม
ก็เป็นหัวปลีที่แบบว่าเอามาทำยำ
ทำง่ายมากเป็นเป็นเมนูชาววัง
แต่วันนี้จะเป็นวังเสือใหญ่ของพวกเรานะครับ
คุณแม่เนี่ยเวลาเลี้ยงเลี้ยงน้องแล้วแบบอาจจะแบบเบื่อ
แบบอาจจะแบบอยากกินอะไรจุกจิกทานแบบอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพ

ก็เลยทำเมนูยำหัวปลี

มันมีแร่ธาตุเยอะมันช่วยเรื่องเรียกน้ำนม
ทำน้ำยำก่อนนะครับน้ำยำก็จะมี
น้ำมะขามน้ำปลาน้ำพริกเผาน้ำตาลปี๊บ

หัวปีจะแช่พวกมะนาวพวกน้ำมะขามเปียกได้นะพี่

อร่อย
อ่
ครับยำหัวปีชาววังเสือใหญ่
ครับผม ขอบคุณครับ เป็นไง

พอดีไหม

คือแต่ละคนเนี่ยผมรู้เลยว่าเขามีความอยากให้ลูกเขามีความสุขอะ
ปีอย่างที่ผมคิดจริงๆก็ลองกินดูแล้วบางคนก็อาจจะแปลกรสเพราะว่าผมเชื่อว่าเขาน่าจะชินกับพวกรสจัดๆ
ความดีในนิยามหลายๆคนก็ไม่เหมือนกันครับ
แต่ความดีของผมที่ที่ผมสัมผัสมาก็คือ

โดยที่ไม่ได้หวังว่ามันจะเกิดอะไรกลับมา

หรือว่าใจที่เราจะอยากแบ่งปันให้เขาเอง
ของที่มันมีอยู่มันมีค่ามากขึ้นอีก